คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวต่อไปนี้ชาวบ้านเขาเชื่อว่ามันไปเชื่อมโยงกับเรื่องราวของการเกิดสุริยุปราคาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่ามันจะมีสิ่งไม่ดีเข้าไปในคนบางคนที่เกิดบางราศีแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมีช่างสองคนขึ้นไปซ่อมองค์พระราหูบนซุ้มประตูวัดค่ะ
อ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาดื้อเขาจะไปรื้อนั่งร้าน อ่าค่ะ
คือเพื่อนคือเพื่อนกับญาติเตือนแล้วอย่าพึ่งเดี๋ยวไฟช็อต
อย่าเพิ่งลื้อแต่เขาดื้อไปลื้อสุดท้ายนั่งร้านมันไปเกี่ยวกับสายไฟ
กู้ภัยต้องนู่นขึ้นไปปั๊มหัวใจกันบนซุ้มประตูวัด
ไปดูภาพจังหวะที่กำลังปั๊มหัวใจกันอยู่หน่อยครับ

นี่ปั๊มหัวใจเสร็จปุ๊บต้องเอาตัวลงมานะฮะ
ซุ้มที่เห็นนั้นเป็นซุ้มของวัดศรีสาทอง
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
คนแรกที่นำลงมาก่อนคือนายธนกิจบุญประเสริฐอายุยี่สิบสามปี
คนนี้มีร่างกายมีรอยไหม้ที่ฝ่ามือเนี่ยก็มีรอยไหม้มีคราบดำทั้งสองข้างเลย
ปั๊มหัวใจกันช่วยชีวิตที่ด้านบนซุ้มก่อน
แล้วก็นำร่างลงมาแล้วก็ไปส่งที่โรงพยาบาลแต่เสียชีวิตในเวลาต่อมา
อีกหนึ่งคนคือในมนต์คนนี้ไม่ทราบนามสกุลอายุ ยี่สิบห้า ปีก็หมดสติ
แล้วก็นำตัวลงมามีรอยไหม้ที่หน้าอกแล้วก็มือ
คนนี้อาการสาหัสแล้วก็รอดชีวิตนะครับ
ทั้งสองคนเนี่ยเป็นช่างได้รับการว่าจ้างให้ขึ้นไปปรับปรุงแก้ไของค์ราหูอมจันทร์
ที่อยู่บนซุ้มประตูของวัดทางเข้าวัดศรีสะทองนะฮะ
ซึ่งก็มีส่วนประกอบบางชิ้นส่วนมันชำรุดเสียหายก็ต้องขึ้นไปปั้นใหม่แก้ไข
แล้วก็แก้ไขเรื่องของงานเซรามิกใหม่ทาสีทับไปให้มันสวยงามเหมือนเดิม
ก็รับงานนี้ไปนะฮะจริงแล้วงานนี้จะมีญาติอีกสองคนมาช่วย
แต่มันมีงานชนกันสองคนนี้ก็เลยทำงานกันเพียงสองคนญาติไม่ได้มาด้วย
ช่วงเที่ยงเมื่อวานธนกฤษโทรไปบอกญาติว่าพี่ครับพี่ครับเดี๋ยวผมจะขอรื้อนั่งร้านลงมาก่อนแล้วกันนะ
ญาติก็เตือนแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรื้อมันอันตรายเตือนแล้วนะ
กลัวนั่งร้านมันจะไปล้มแล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับสายฟงสายไฟไฟฟ้าแรงสูงเดี๋ยวจะไฟช็อตเข้า
รอก่อนรอให้การไฟฟ้ามาตัดไฟซิก่อนค่อยรื้อ ไม่ทันขาดคำแป๊บเดียวมีคนโทรไป
ญาติโดนไฟช็อต อยู่บนซุ้มประตูวัดเรียบร้อยแล้ว น่าเสียใจไอ้คนที่เคยโทรมาขอรื้อเนี่ย
นั่นแหละคนเสียชีวิตแล้วคนนั้นน่ะภรรยาเพิ่งตั้งท้องได้สามเดือน
มันก็เป็นเหตุเศร้าซ้ำเติมเข้าไปอีกนะครับนะฮะพระราหูที่วัดศรีสะทองที่นครปฐมเนี่ย
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าโด่งดังมาก ชาวบ้านเขาเชื่อมากเรื่องของราหูอมจันทร์ ใช่ใช่
เรื่องของพระราหูต้องไปขอพรเนี่ยองค์ใหญ่เห็นไหมองค์ใหญ่มากอยู่บนซุ้มประตูวัดเนี่ยนะฮะ เหรอ คนเยอะใช่ไหม โอ้นะเขาบอกว่าคือต้องไปกราบไหว้ต้องไปกราบไหว้พระราหูอมจันทร์ที่นี่เพื่อเป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปนะฮะแล้วอย่างที่เราทราบกันดีว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามันเพิ่งเกิเพิ่งไปมา ใช่ คนเยอะมาก ดปรากฏการณ์สุริยุปราคาใช่ไหม นะชาวบ้านก็เลยบอกเอ้เหตุการณ์นี้มัน ใช่
มันคงเชื่อมโยงกันเพราะไม่เชื่อคำตักเตือนของคนอื่นอะไรแบบนี้นะสุดท้ายแล้วก็อย่าประมาทต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ นะครับ ค่ะ